ทุกผู้ชมครับดูเรื่องสายสื่อสารหน่อยนะฮะลุงดำรงเนี่ยแกเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างอยู่แถวสายไหม
ค่ะ ปกตินอกจากขี่วินแล้วก็จะขี่จักรยานยนต์เอาอาหารไปให้แมวจรจัดด้วย อืม
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับระหว่างที่ขี่รถไปเนี่ยเจอสายสื่อสารที่พาด
ห้อยต่ำลงมาเกือบตายนะฮะ
มุมข้างเดี๋ยวดูมุมนี้
จะเห็นชัดเลยนี่ นี่ฮะ โอ้โห เห็นเลยว่าคอหงายลงไงแล้วก็หงายหลังลงมาเลยอะ
คือลุงดำรงแกบอกดีนะแกขี่มาไม่เร็วค่ะ
นี่ฝนตกถนนลื่นด้วย อืม
มาเร็วเร็วเนี่ยคออาจจะขาดได้นะฮะ นั่นน่ะสิ
แต่นี่ก็เจ็บนะครับนี่จังหวะตรงนี้นะฮะ โอ้เนี่ยเกี่ยวเห็นเห็นเลยอะ
มันมองไม่เห็นนะใช่ไหม อืมค่ะคือจังหวะขี่ไปคงมองไม่เห็นหรอกค่ะ
สักพักหนึ่งก็จะมีคนที่ขี่จักรยานยนต์แล้วก็ขับรถผ่านมาก็มาช่วยกัน
สายสื่อสารเนี่ยมันหย่อนขาดตกลงมาบนถนน
แล้วลุงดำรงนะหรือว่าลุงดำใจบุญนี่ชาวบ้านเขาเรียกกันอายุห้าสิบแปดปี
ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาพอดีนะแกเป็นจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะ
บาดแผลที่คอเนี่ย โอ้โหยาวนี่วัดรอบคอนี่เกือบฟุตนะครับ
แผลถลอกตามร่างกายอีกหลายจุดนะฮะนี่ดูสิ
มันแบบมันโดนแล้วมันก็เฉือนปื๊ดขึ้นไปถึงคางอะ
คือลองนึกภาพสายพลาสติกกับเนื้อของคนนะคะ

ดูสิโอ้โห นี่เลือดออกแบบอืม

คือแกเป็นเป็นมะเร็งกล่องเสียงอยู่ต้องเจาะคอนะฮะ

เดี๋ยวสักครู่หนึ่งตอนที่แกให้แกให้ข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นนะ

คนเจ็บคือลุงดำรงไปแจ้งความกับสอนอสายไหม
ให้ดำเนินคดีกับบริษัทเจ้าของสายสื่อสาร

โดยประสานไปยังเพจสายใหม่ต้องรอด

คุณเอกพบเหลืองประเสริฐก็พาไปแจ้งความในวันนี้นะฮะ

เป็นมะเร็งกล่องเสียงต้องเจาะคอ ก็เลยพูดไม่ได้นะ

วันนี้ ที่สื่อมวลชนที่นักข่าวทราบเรื่องแล้วไปถามไปคุยกันเนี่ย
นี่ลุงดำรงแกต้องเขียนใช้การเขียนแทน
โดยบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนใกล้ค่ำ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปจะเอาข้าวไปให้สุนัข

ในซอยเพิ่มสินสามสิบหกเนี่ยมันมีสุนัขจรตัดจรจัดอยู่หลายสิบตัว
ลุงดำรงเนี่ยแกเอาข้าวไปให้แบบนี้มานานยี่สิบกว่าปีแล้ว
ฝนตกเล็กน้อยอ่าเหมือนกับที่ท่านเห็นที่ถนนนี่แหละ
มาถึงจุดเกิดเหตุมีสายสื่อสารมันตกลงมาอยู่เส้นหนึ่งอ่า
ลักษณะม้วนอยู่คือมันมองไม่เห็นฮะคนขี่ผ่านไปผ่านมา
ขี่รถมาไม่เร็วนะแกบอกถ้าเกิดขี่มาเร็ว
กว่านี้เนี่ยอาจจะเจ็บหนักกว่านี้
คือวันวันนั้นเนี่ยมันมีฝนปล่อยๆเขาก็เลย
ขับยี่สิบแต่ซึ่งตรงนั้นปกติเขาขับสี่

จริงเมื่อเช้านี้พี่โทรประสานกับท่านพันตำรวจเอกอำนาจกาหลงนะครับ

เพื่อให้ดำเนินคดีกับเจ้าของสายสื่อสารนะครับ

ต่อไป ก็ต้องสู้ต่อไป ไม่เลิกใช่ไหมคุณลุง ก็คือต้องขับวินต่อ ไม่มีกิน

ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยทางบริษัทเจ้าของสายสื่อสาร

แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาจัดการเรื่องสายสื่อสาร
มันขาดห้อยลงมาบนถนนเรียบร้อยแล้ว
นะฮะก็มาเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็มาแสดงตัวที่สอนอสายไหม
เพื่อรับผิดชอบเยียวยากับคนเจ็บแล้วนะครับ
นี่เขามาเก็บเรียบร้อยแล้ว
เห็นชาวบ้านบอกว่าที่มันขาดห้อยลงมาเนี่ย
ชาวบ้านแถวนั้นบอกเคยเห็นรถบรรทุกคันหนึ่งเป็นรถแบบ

เนี่ยมาเกี่ยว แล้วมันตกลงมา

ลุงดำรงแกมาแกก็เลยโอ้โหโชคร้ายเลยโดนเข้าไปเลย

ถ้าใครเห็นสายหย่อนสายห้อยอะไรมาก็อาจจะโทรแจ้งกันหน่อย
แล้วก็ให้รีบมาตรวจสอบหรือมีการหมั่นตรวจสอบ
ทุกสัปดาห์สองสัปดาห์หรือทุกเดือนก็ได้